ราชศรีมาค่ะคุณผู้ชมเกิดเรื่องเศร้า
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเขาทะเลาะกับแฟน
แล้วก่อนที่เขาจะแยกกับแฟนเขาขู่บอกจะไปฆ่าตัวตาย
ระหว่างทางที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านปรากฏว่าเขาฝ่าไฟแดงค่ะ
แล้วก็ไปพุ่งชนรถยนต์เสียชีวิต
ที่สี่แยกพีกษัตริย์ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้าเมืองในตัวอำเภอเมืองเลยนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะช่วงประมาณตีสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟนะคะทะเบียนนครราชสีมาของนายพฤศกร
ทัศน์ขุนทศอายุสิบแปดปีขี่ฝ่าสัญญาณไฟแดงแล้วพุ่งตรงไปแบบนี้ค่ะ
ไปชนกับรถนิสสันอเมร่านะคะ ของนายนิพนธ์ดีพยุง
ซึ่งขับออกมาในช่วงสัญญาณไฟเขียวคือความแรงที่ชนเนี่ย
ชนจนร่างของนายพฤศกรเนี่ยกระเด็นลอยข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ของรถนิสสันเลยล่ะนะคะตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาตรวจสอบพบว่านายพฤศกรเนี่ย
อยู่ในสภาพนอนราบกับพื้นถนนเลือดไหลกองนะคะแล้วก็ขาขวาและคอหักนะคะ
เสียชีวิตค่ะ ก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนคนขับรถยนต์คันนี้นะคะนายนิพนธ์ก็ยืนรอให้การบอกว่าเขากำลังจะไปฟอกไต
แล้วตอนนั้นเป็นไฟเขียวพอดีก็เลยขับมุ่งหน้าออกจากสี่แยก
จะไปโรงพยาบาลมหาราชแต่ว่ากลับเจออุบัติเหตุนี้ซะก่อนนะคะ
ส่วนแฟนนะคะของผู้เสียชีวิตนางสาวปิ่นโตนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทะเลาะกับนายพฤศกรแล้วฝ่ายชายเนี่ยน้อยใจขู่ขู่เธอว่าจะไปฆ่าตัวตายแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบุ่งตาหลวงเขาก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยคือคือไม่สบายใจอะนะคะโทร ไปแจ้งกู้ภัยขอความช่วยเหลือให้พาไปที่บุ่งตาหลัวหน่อยระหว่างทางตามมาเนี่ยนะคะก็มาเจอเหตุการณ์ครับนี้ค่ะนายพฤศกรแฟนหนุ่ม
บอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชน
หมดสติอยู่กลางถนนก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ที่จะทำแล้วอะคือเขาจะกลับแล้วอะที่เขามาตรงเนี้ยแต่เขาก็มาเสียตรงนี้อะ

แต่ปรากฏว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค

เป็นรถของแฟนจริงๆนะคะ ครับ

เพื่อที่จะประกอบสำนวนดำเนิน
การตามกฎหมายต่อไปนะคะ